นางเอาจริงแล้วล่ะเอาผิดแปดผู้ใช้เฟซบุ๊กเนี่ยคือเอาเรื่องของเรื่องคือการ
เอาภาพของนางเนี่ยไป ตัด ต่อ แล้วก็ไปปล่อยเป็น fake news ไป ตัดต่ออืม ครับ
คือโอเคล่ะตอนนางค่อนข้างจะออกมาประกาศตัวชัดเจน

คนก็เลยแบบว่าเอาภาพของนางไปตัดต่อบ้างเอาไปสร้างข่าวขึ้นมาบ้างอืม
ซึ่งวันนี้ที่กองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิดเกี่ยวกับอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
ก็เดินทางเข้าไปแจ้งความกับพันธุ์ตำรวจเอกสิริวัฒน์นะฮะดีพอ
เรียกร้องความยุติธรรมให้กับผู้ชุมนุม นางมาริยาเขาบอกอย่างนี้
ส่วนตัวเชื่อว่าทุกคนมีความเห็นที่แตกต่างกันได้แต่จะมาเปลี่ยนข้อความอันเป็นเท็จ
เพื่อมาบรรทอนจิตใจกันนั้นเขาบอกเขาไม่เห็นด้วย
แล้วก็จะดำเนินคดีให้ถึงที่สุดเพื่อให้เป็นอุทาหรณ์แล้วก็จะไม่ได้เกิดเรื่องแบบนี้ขึ้นอีก
ไม่ว่าจะเป็นตัวเองหรือบุคคล
ที่ตัดภาพนะครับภาพแล้วก็เอาแชร์ข้อมูลรูปดังกล่าวเนี่ย
แล้วก็ทุกวันนี้มันจะมีเพจอวตารเยอะ

เพราะว่ารับจ้างกดไลค์เขาจะมีอาชีพใหม่ไหมมีรับจ้างกดไลค์มีรับจ้าง
อะไรอย่างเงี้ยเพราะฉะนั้นไอ้เพจอวตารมันเยอะจริง
ขอฝากไปยังประชาชนครับการกระทำลักษณะเช่นนี้
ถือว่าผิดพรบคอมพิวเตอร์มาตราหนึ่งหกนะฮะ
นำภาพมาตัดต่อดัดแปลงทำให้ผู้อื่นเสียชื่อเสียง
ถูกดูหมินเกลียดชังมีโทษจำคุกไม่เกินสามปี
ปรับไม่เกินสองแสนบาทนะครับ
แล้วก็ยังเข้าข่ายหมินประมาทตามประมวลกฎหมายอาญา
มาตราสามสองหกโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งปี
ปรับไม่เกินสองหมื่นบาทอีกด้วยนะฮะอันนี้